มาดูกันที่คู่รักคู่ใหม่ของวงการกันบ้างดีกว่านะครับ
เพิ่งเปิดตัวว่าจีบกันอยู่เนี่ยไม่กี่วันที่ผ่านมานะฮะ

เมื่อวานนี้จัดไปหลายดอก
ดอกที่ว่านี่ดอกไม้ค่ะมาเต็มเตียงเลยนะคะ

คือคุณดาวเขาถ่ายอยู่ที่เตียงไง

ว่าเป็นคู่รักอย่างเป็นทางการก็คงไม่ผิดนะคุณ
เล่นควงกันมาออกงานอีเวนต์วันวาเลนไทย
แล้วก็ร้องเพลงรักกระหนุ่งกระหนิงกันบนเวทีด้วย

ทั้งคู่ก็เปิดใจถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่า

เพราะว่านิสัยเหมือนกันแทบทุกอย่างเลย
ส่วนใครที่มองว่าคู่เขาเปิดตัวเร็วไป
เขาก็ยืนยันนะคะว่าจริงเขาก็รู้จักกันมานานแล้ว
แต่ว่าตอนนี้มันโสดกันทั้งคู่ก็เลยมาสารต่อนั่นเองค่ะ
ว่าแต่ว่าดีกรีความเจ้าชู้ของคุณพอร์ตนี่นะคะที่เคยมีกระแสข่าว
ก่อนหน้านี้จะทำอะไรให้ดาวรู้สึกหวั่นใจหรือเปล่านะคะ

ไปฟังพอสรันแล้วก็ดาวพิมพ์ทองกันเลยค่ะ

แล้วก็เจอกันมานานตั้งแต่เด็กแล้วใช่
ผมว่าเวลามันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากนะ
แค่แบบรู้สึกคุยแล้วแบบโอเครู้สึกแล้วมันคลิกกับเราแค่นั้นเอง

แต่ว่านั่นแหละอย่างที่เราบอกคือเขาให้เกียรติเรา
ต่อหน้าพ่อแม่คนอื่นเพื่อนเขาเพื่อนเราแล้วก็ญาติญาติ
คำว่าแฟนไม่สำคัญกับผมเท่าไหร่นะ
จริงผมก็อยากให้เขาเป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่เป็นแม่ด้วยไหม
เออเอาเป็นว่าอยากให้เขาเป็นทุกอย่างของผมกันแล้วกันฮะ
จริงแล้วอย่าไปมองอดีตและดูที่ปัจจุบันนะฮะ

ขนาดนี้จะเป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งน้องเป็นแม่ด้วยได้ไหมวะ

รอดูกันไปนะคะว่าคู่นี้จะหวานกันทานทนหรือเปล่าค่ะ